คุณผู้ชมคะคุณผู้ชม เชื่อเรื่องกระสือไหม หรือว่าเคยเห็นกระสือไหมนี่ดูสิ ครับ อือฮึเออครับ
คือเรื่องนี้จริงมันมาจากเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายภาพแฟนนุ่ม
แล้วเห็นแสงมันไม่ใช่แสงว่าเห็นเป็นแสงสีเขียว
ติดโดยบังเอิญ ถูกต้องจังหวะนั้นน่ะคือนี่ภาพนี้เลยอันนี้ภาพต้นเรื่อง

เป็นหัวแล้วตรงเขียวข้างล่างเป็นไส้อย่างนี้อันนี้ซูมให้เห็นนะ
ไส้เลยเพิ่งจะกินอะไรอยู่ที่พื้นแล้วก็โผล่ออกมา
เขาบอกแบบนี้พอถ่ายปุ๊บนะแล้วก็จ้องมองหน้าตะโกนเรียก
พ่อพ่อเข้าไปดูหน่อยกระสือหรือเปล่า บินหนีไปเลย นี่ไง หายไปเลย
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคือหลังจากนั้น
หลานก็มีการมาชี้บริเวณจุดนี้แล้วก็บอกว่าผีผีผี

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้ต้องนึกถึงหมอปลา
แล้วเชื่อไหมหมอปลาลงพื้นที่ไปพิสูจน์แล้วด้วยค่ะ
พอหมอปลาไปถึงอาการมาเลย แบบจะอ้วกอะ
คือมีอาการง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็แบบจะอาเจียนออกมา
นี่ตอนที่หมอปลาลงพื้นที่ อยากรู้ว่าสรุปแล้วใช่หรือว่าไม่ใช่
นี่ต้องไปพิสูจน์กันนะมีการไปตั้งกล้องเอาไว้ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าข่าวนี้ไปพิสูจน์อะไรบ้าง
คือต้นเรื่องเมื่อกี้เราเห็นภาพไปแล้วใช่ไหม
แล้วกลางดึกวันที่สามที่ผ่านมาหมอปลาลงพื้นที่ไปพิสูจน์
ดูซิว่าภาพนั้นน่ะมันเป็นภาพกระสือจริงหรือเปล่า
ทีนี้ถามว่าหมอปลาหมอปลาไปกลางคืนต้องเอาอะไรไปพิสูจน์บ้าง
ถ้าเป็นกระสือจะกินของสดถูกไหม

เอาหัววัวสด ที่ มี เลือดอยู่เลยนะโอ้โ ฮ อ๋อเหรอ
หมอปลาฮิ้วถุงก๊อบแก๊ปมาเลย

เห็นไหมยังแดงอยู่เลยแล้วแขวนกับลวดคุณ
แล้วคือยังไงเอาไปห้อยเอาไว้อย่างนี้เหรอ

หมอปลาระวังตกนะระวังตกนะเดินดีๆ นะ ค่ะอ๋อ ๆ ๆ

เพราะว่าภาพที่ถ่ายติดมันถ่ายติดตรงคูน้ำ

ว่ากระสือลงมากินของในพื้นที่ต่ำเนี่ย
ไม่ได้ลอยอยู่บนต้นไม้ไง

ต้องมีการตั้งกล้องแอบถ่ายเอากล้อง action cam มาเลย

ดูซิถ้าเกิดเป็นกระสือจริงยังไง
ก็ต้องออกมากินหัววมที่มีเลือดอยู่แบบนี้
คุณคิดดูว่าจริงหมอปลาไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะ

ชาวบ้านมาเป็นร้อยมาดูว่าหมอปลาจะทำพิธียังไงอะไรบ้างฮะ
แต่พอถึงเวลาสักห้าทุ่มกว่าจนถึงตีหนึ่งกว่า
หมอปลาบอกชาวบ้านครับกลับเข้าบ้านไปก่อนนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดชาวบ้านอยู่กระสือไม่ออกมาหรอกคุณ
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องบอกชาวบ้านแบบนี้

อันนี้ก่อนที่จะเห็นก่อนที่จะดูภาพในกล้องอะไรนะ

เอากล้องค่ะเนี่ยเขาก็ขยับขยับตั้งกล้องอยู่
คือหมอปลาบอกว่าจริงที่นี่มันอาจจะมีอย่างอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเดิมทีตรงนี้เป็นบ้านคน
แล้วก็มีคนโดนไฟช็อตตายคนตกน้ำตาย
คือสองศพตายไปแล้ว แล้วเมื่อวานที่ลงพื้นที่ เขาบอกว่าเป็นวันโกน ใช่ฮะ

เพราะฉะนั้นต้องเป็นเวลาคาบเกี่ยวกันค่ะช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
ตั้งกล้องเอาไว้เลยเดี๋ยวจะมีกระสือออกมาไหม
ปรากฏว่าตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งปั๊บ
ดูในกล้องหน่อยซิเอากล้องมาดูหน่อยซิว่าเห็นอะไรบ้าง
เห็นเลยไหมคะ เขาบอกว่าพอเปิดดูปุ๊บ
มันมืด มันมืดไม่เห็นแต่ มันได้ยิน ไม่เห็น ได้ยิน
ได้ยินเหมือนกับมีอะไรบางอย่างผ่านมาตรงนี้
ดันเสียงขึ้นนิดนึงได้ไหมคุณผู้ชมเงียบนะ

คุณผู้ชมนอกจากเสียงจิ้งหรีดเสียงลม
แกรบคือเหมือนกับเดินไหมเดินแล้วเหยียบ

ถ้าไม่เดินและเหยียบอาจจะเป็นกระสือที่ลอย

เราก็ต้องสังเกตอาการหมอปลาสิถูกไหม

ทีนี้ช็อตที่ตอนนี้หมอปลาจะไปใกล้หัววัวเนี่ย

นักข่าวไทยรัฐของเราก็อยู่ใกล้เลยนะ

แล้วใช้เวลาตรงจุดนี้ ห้านาทีเองนั่นคือเสียงหนึ่ง

หมอปลาที่เคยบอกผมแย่ผมแย่ผมแย่ ไม่ไหวแล้วรอบนี้ เป็นยังไงคะ หมอปลา แสดงว่าสัมผัส ได้เหมือนกับทุกครั้งที่เราเจอสัมภเวสีหรืออะไรบางอย่าง สัมผัสได้เหมือนกับทุกครั้งที่เราเจอสัมภเวสีหรืออะไรบางอย่าง ก็จะบอกทีแรกว่า อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่กระสือ อาจจะเป็นสัมภเวสี

พวกนี้เขากินอะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจากของ เน่าเหม็น

สืออาจจะเป็นสัมภเวษีเพราะว่าอาการของหมอปลาออกไง
แต่หมอปลาก็ยังไม่ได้ฟันทงอะนะว่าสุดท้ายน่ะ
ตรงนี้ที่มีเนี่ยมันจะมีอะไรกันแน่แต่ที่แน่คุณผู้ชมพอไปตั้งกล้องแล้ว
ไม่ได้เห็นอะไรแบบชัดเจนนะ ใช่ แต่ยังไงก็ตามหมอปลาบอกเชื่อนะ
เชื่อเรื่องของกระสือ นะครับแล้วก็ชาวบ้านในพื้นถิ่นเนี่ยเชื่อเหมือนกัน ว่ามีกระสือเพราะก่อนหน้านั้นเหมือนเคยเจอเหมือนกัน ใช่ ใช่ค่ะ ก็นี่ไงถึงบอกว่าพอคนไป
เชื่อมโยงกับเด็กที่บ้านขวบสองขวบแล้วชี้แล้วบอกว่าผีผีผีอยู่ตรงนั้นน่ะ
คุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ ชมฟังข่าวนี้แล้วเชื่อไหมเรื่องกระสือครับ

กระสือมาหัวแล้วก็ไส้